เอามาดูเหตุการณ์นี้ที่มีผู้เสียหายร้องขอความเป็นธรรม
บอกว่าคดีมันไม่คืบเลยผ่านไปหลายเดือนแล้วนะคะ
ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยมันมีคลิปภาพเหตุการณ์นะคะ
ที่อาสาสมัครอำเภอบางปะอินมีปัญหาทะเลาะกันกับกลุ่มวัยรุ่น
แล้วก็มีการยิงปืนด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะคลิปนี้ค่ะที่มีการเอามาโพสต์เอาไว้แล้วเล่าเหตุการณ์
ในคืนวันเกิดเหตุระหว่างอาสาสมัครบางปะอินนะคะ
กับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะคะ
ก็เนี่ยค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ที่คนโพสต์เนี่ยตั้งคำถามบอกว่า
ทำไมมันถึงไม่คืบหน้าเลยคดีนี้
ตอนนั้นกำลังจะกลับบ้านแล้วไปพบผู้หญิงคนนึงที่ลานจอดรถเมานะคะ
ก็พบว่าพักอยู่หอเดียวกันก็เลยอาสาพาไปส่งนะคะ
เพราะว่าก็เห็นมีเพื่อนผู้หญิงมาด้วยหลายคนด้วยนะคะก็ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ
หลังจากนั้นเนี่ยก่อนจะเกิดตรงนี้มีคู่กรณีเดินมาพูดทำนองว่า
ยุ่งอะไรกับผู้หญิงคนนั้นแล้วก็เกิดการรุมทำร้ายกัน
แล้วก็คว้าปืนยิงขึ้นฟ้าแล้วจ่อมาที่เพื่อนเขา
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต้องเข้ามาห้ามนะคะ
ซึ่งเขาไปแจ้งความที่สพบังปะอิน
แต่ผ่านมาสองเดือนแล้วก็กลัวว่าคดีจะไม่คืบค่ะ ครับ แล้วผมก็เดินมาหาพี่คนที่เขาเมาอยู่ตรงเนี้ยที่ผมจะไปส่งเขานะ ตอนนี้พี่เขาหัน

ว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วประหลัดอาวุโสอำเภอบางปะอินเนี่ยนะคะ
ก็ยอมรับบอกว่าในคลิปเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครของอำเภอบางปะอินจริงนะคะ
แล้วก็ตั้งกรรมการสอบวินัยแล้วกำหนดโทษขั้นสูงสุด
ด้วยการกักบริเวณสิบห้าวันค่ะ
ส่วนคดีอาญาก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจแต่ยืนยันว่าจะไม่ปกป้องคนผิดแน่นอนนะคะ
ทางด้านภูมิกับสพบังปะอินยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ
เรื่องต้นแจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุแล้วทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
พาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่วนข้อหาพยายามฆ่าตำรวจบอกว่าจะต้องดูพยานหลักฐานก่อนค่ะ